เหตุการณ์ที่เมียนมายังคงต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะคะ
โดยผู้หญิงที่ถูกกระสุนยิงเจาะศีรษะตั้งแต่สิบวันก่อน
ล่าสุดเธอเสียชีวิตแล้วนะคะก็ยิ่งจุดกระแสความไม่พอใจในกลุ่มผู้ชุมนุม
จนทำให้บรรยากาศเนี่ยตึงเครียดมากขึ้นอีกครั้ง
ติดตามจากรายงานของทีมข่าวต่างประเทศเลยค่ะ
นี่คือคำพูดสั้นที่พี่สาวของผู้เสียชีวิตฝากไปถึงผู้ชุมนุมทุกคน
ให้ยังคงสู้ต่อไปและอย่าให้การเสียชีวิตของน้องสาวของเธอต้องศูนย์เปล่า
การเสียชีวิตของมยาตเวตเวคายน้องสาวของเธอที่อยู่ใน
เพียง ยี่สิบ ปี ได้สร้างกระแสความโกรธแค้นให้แก่ผู้ชุมนุมต่อต้านรัฐประหารทุกคน
คลิปที่เธอล้มลงหลังจากถูกยิงจนกระสุนเจาะหมวกกันน็อก
ขณะที่ร่วมการชุมนุมในกรุงเนปีดอร์
เป็นการตอกย้ำว่าตำรวจและทหารได้ใช้ความรุนแรงต่อผู้ชุมนุมจริง
แม้ว่าตำรวจยังคงยืนยันว่าใช้แต่กระสุนยางในการสลายการชุมนุมก็ตาม
โดยเธอได้กลายเป็นผู้เสียชีวิตรายแรกจากการชุมนุมต่อต้านรัฐประหารในเมียนมา
นับตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ขณะที่การประท้วงรายวันกลุ่มผู้ชุมนุมในย่างกุ้งยังคงเดินหน้าใช้อารยะขัดขืน
เพื่อทำให้การดำเนินงานของธุรกิจที่เป็นของภาครัฐต้องชะงักงัน
โดยมีการวางแนวกั้นเพื่อปิดเส้นทางที่จะมุ่งหน้าเข้ามารวมตัวกัน
ทำให้ผู้ชุมนุมมารวมตัวกันด้านหน้าแนวกั้นแทน
และยังมีรายงานการชุมนุมใกล้กับมหาวิทยาลัยคู่ขนานไปด้วย
ขณะที่เมืองมิจิน่าทางตอนเหนือมีรายงานว่าทั้งตำรวจและทหาร

การชุมนุมโดยใช้กระบองไล่ทุบผู้ชุมนุม
หลังจากที่มีกลุ่มวัยรุ่นชูสามนิ้วและโบกธงขี่มอเตอร์ไซค์มาเผชิญหน้ากับตำรวจ
นอกจากนี้ยังมีรายงานการปะทะกันในรัฐคชิน

โดยมีรายงานการใช้กระสุนยางและการยิงหนังสติ๊ก
สลายผู้ประท้วงอยู่เป็นระยะตลอดสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
โดยในโลกโซเชียลยังเรียกร้องให้นานาชาติจับตาสถานการณ์ในรัฐคชินด้วย
เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่ตำรวจทหารปราบรามผู้ประท้วงหนัก
แต่กลับไม่ค่อยมีการรายงานข่าวมากนัก
ด้านความเคลื่อนไหวจากนานาชาติหลายประเทศ
ต่างเดินหน้าประนามการก่อรัฐประหารของกองทัพเมียนมา

เพื่อเร่งคืนประชาธิปไตยให้แก่ประชาชน
โดยนายโดมินิกราฟรัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษระบุว่า
การรัฐประหารในเมียนมาร์ต้องถูกขัดขวาง
โดยสหราชอาณาจักรได้คว่ำบาตรสมาชิกระดับสูงของกองทัพเมียนมา
และระงับการส่งเงินช่วยเหลือไปยังรัฐบาลเมียนมาแล้ว We want to be clear with our American friends, our Canadian partners who announced similar measures today, but also with uh, our European colleagues and partners that this is unacceptable behaviour, that the coup uh, must uh, uh, be resisted, that we must find a way back to democracy, and that those who uh, perpetrate violations of human rights abuses, as we've seen in Myanmar, must be held to account. เช่นเดียว
กับแคนาดาที่ออกมาตรการคว่ำบาตรเมียนมาเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ขณะที่ญี่ปุ่นระบุว่า ญี่ปุ่นเห็นชอบกับอินเดียสหรัฐและออสเตรเลีย ที่เรียกร้องให้มีการฟื้นคืนระบอบประชาธิปไตยในเมียนมาให้ได้โดยเร็วที่สุด อย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้รัฐบาลทหารเมียนมายังคงไม่แสดงท่าทีใดๆออกมา เกี่ยวกับมาตรการคว่ำบาตรที่เกิดขึ้น โดยมีเพียงโฆษกของก
ทัพเมียนมาที่แถลงตั้งแต่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่า การคว่ำบาตรจากนานาชาติไม่ใช่เรื่องที่เหนือความคาดหมายแต่อย่างใด
จุธารัฐเอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน